แต่เรื่องนี้แหมลองดูกันหน่อยดีกว่าเพื่อนบ้านคลาสสิกอีกแล้วจ้ะ

ฝ่ายที่ทนไม่ไหวกับทนไม่ได้กับเสียงดังก็เลยแบบไปถามคุณอย่าเสียงดังได้ไหม
เพื่อนบ้านตอบว่าอยู่มากี่ปีแล้วล่ะเราอะ

ข้าอยู่มาสิบปีแล้วทำไมเสียงดังได้
นี่ถ้าอยู่มายี่สิบปีไม่ดังมากกว่านี้เลยเหรอ?

เลยอะเสียงมันเข้าบ้านอะ กินเหล้าก็แล้วนะ สิบปีก็ไม่เกี่ยวมันไม่
ไม่มีสมควรทำแบบนี้ อู้เสียงมันเข้าบ้านคนอื่นรบกวนคนอื่น นี่พี่คุยหน้าบ้านพี่นะเนี่ย ของคุณคุณเข้าบ้านเราเลยก็ต้องเปลี่ยนกันอยู่ด้วยกัน ไม่มันก็เกินไปบาง
ทีอะครับ นะ ตีสี่ตีห้าเนี่ยคุณยังเที่ยงคืนคุณยังขี่มอเตอร์ไซค์ออกเลยนะคุณมีใครมาพูดเลยนะ ครับพูดเลยพูดได้เลย พูดพูดได้เลย
พูดได้เลย พูดได้เลย

แหกปากได้ ดีกรีความร้อนแรงค่อยเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะ
จากหน้าประตูบ้านเริ่มเปิดประตูบ้านแล้วไง
นี่นะคะเพจเฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part สาม
โพสต์เอาไว้บอกเป็นเรื่องทะเลาะกันของเพื่อนบ้านในหมู่บ้านจังหวัดสมุทรปราการ
คนถ่ายคลิปเป็นผู้ชายเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ได้สองปีค่ะแต่เจอป้าขาเก๋าประจำหมู่บ้านอยู่มาสิบปี
เขาบอกว่าคุณป้าตั้งวงดื่มเหล้าทุกคืนเลยอะ
แล้วก็เสียงดังลั่นไม่เกรงใจใครเลยจนเพื่อนบ้านรายเนี้ยมาใหม่ทนไม่ไหว
ขอเคลียร์หน่อยได้ไหมแล้วก็อย่างที่ได้ยินในคลิปอะ
ป้าบอกเองอยู่มากี่ปีข้าอยู่มาสิบกว่าปีแล้ว
แต่น้องเขาก็บอกว่าป้าครับป้าจะอยู่มากี่สิบปียี่สิบปี
มันก็ป้าก็ไม่สามารถเสียงดังรบกวนใครได้ อันนี้เป็นเหตุเป็นผล
เออเพราะมันคือที่พักอาศัยไม่ใช่สวนสาธารณะ
แต่ป้าแกก็สวนกลับมาเหมือนกันไงว่าแม้แล้วทีคุณอะคุยเสียงดัง
ป้ายังไม่บ่นเลยนะตีสามตีสี่เออไปเบิ้ลเครื่องมอเตอร์ไซค์เข้าออก
ป้าก็ไม่พูดเลยนะ ยังไงดีคะปัญหานี้

อาจจะมีจะจะมีคนจำพวกหนึ่งนะ
คือเพลงฉันเพราะฉันจะอยากให้คนอื่นฟังด้วย
มีน้ำใจอยากแบ่งปัน
แต่ไม่ดูเวลาครับอะไรอย่างนี้อ่าก็คือยังไงดีล่ะ
คือปัญหาเพื่อนบ้านนี้คลาสสิกมากจริงนะคะ
ก็ถ้าคุยกันได้ก็คุยกันเนาะ
แต่ถ้ามันคุยกันไม่ได้แล้วคือมันรบกวนจริง

หรือไม่ก็จริงแล้วมันมีพรบอยู่นะคะ
เรื่องของการส่งเสียงดังรำคาญรบกวนคนอื่นอะไรอย่างนี้
ให้มันเป็นเรื่องของกฎมงกฎหมายอะไรไปก็แล้วกัน

นะครับการมีเพื่อนบ้านเหมือนการถูกรางวัลลอตเตอรี่
ว่าแต่ว่าคุณถูกรางวัลที่เท่าไหร่เท่านั้นเอง
ผมไม่ถามน้องมิ้นเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเขาดูอยู่